คุณผู้ชมพาไปดูของล้ำค่าจากทะเล
มีอะไรบ้างกุ้งหอยปูปลาน้ำเต้าไก่เสือ
น้ำเต้าไม่ได้อยู่ในทะเล เสือก็ไม่มีค่ะ เอ้า
แต่ของล้ำค่าจากทะเลที่ผมพูดถึงราคาเป็นล้านเลยนะ
มีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูของล้ำค่า
ที่ได้มาจากทะเลของล้ำค่าที่เราพูดถึง
จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่นุ่มใหญ่ประกาศขายอ้วกวานขีดละหนึ่งแสน
วัตถุสีเทารูปทรงดูคล้ายก้อนหินปาการังนี้

ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอ้วกวานหรืออำพันธ์ทะเล
ซึ่งเป็นของหายากและมีราคาแพง
คุณสุทัศน์หวานฤดีชาวบ้านในตำบลคลองน้ำเข็ม
อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
ซึ่งเป็นเจ้าของวัตถุชิ้นนี้เล่าว่า
เขาไปพบอ้วกวานนี้อยู่ริมชายหาด
และให้ชาวบ้านมาลองพิสูจน์กันหลายคนแล้ว
ต่างก็เชื่อกันว่าเป็นอ้วกวานจริง
ซึ่งเขายังทดลองให้ทีมข่าวได้ดูอีกด้วย
โดยใช้ช้อนขูดผิวของอ้วกวานออกมา
แล้วใช้ไฟจากเทียนล่นดู
ก็พบว่ามีการละลายเป็นของเหลวและมีกลิ่นคาว
คุณสุทัศน์ยังบอกอีกว่าได้ประกาศขายอ้วกวาน
ในราคาขีดละหนึ่งแสนบาท
ซึ่งก้อนนี้ก็มีน้ำหนักราวเจ็ดขีด
คิดเป็นมูลค่าก็ประมาณเจ็ดแสนบาท
สำหรับอ้วกวานคือก้อนไขมัน
ที่พบเฉพาะในลำไส้ของวานหัวถุย
ขับถ่ายออกมาด้วยการสำรอก
นับเป็นของมีค่าราคาแพงและหาได้ยาก
โดยจะถูกนำไปสกัดเป็นหัวน้ำหอม
หรือใช้เป็นส่วนผสมในยาแผนโบราณ
มีสรรพคุณบำรุงกำลังและหัวใจ
อีกหนึ่งของล้ำค่าที่มาจากทะเลคือไข่มุก
แต่ไข่มุกนี้มีหน้าตาแปลกไม่เหมือนไข่มุกทั่วไป
พาคุณผู้ชมมากันที่บ้านเลขที่สอง
ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลแประอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล
เพื่อไปพบกับคุณอังคณายาประจันทร์
ซึ่งเธอเป็นผู้ถือคลองไข่มุกประหลาดรูปร่างคล้ายเขี้ยวของสัตว์
ที่แปลกแตกต่างกว่าไข่มุกทั่วไป
โดยเธอได้เล่าว่าเมื่อสิบสามปีก่อน
เธอและญาติได้ไปหาหอยแมลงผู้ที่ชายหาดราวัยตำบลขอนคลาน
อำเภอทุ่งว้าจังหวัดสตูน
เพื่อที่จะนำหอยเหล่านั้นไปปิ้งย่างเพื่อประกอบอาหารทานกัน
ในระหว่างที่กินหอยอย่างอร่อยอยู่นั้น
ฟันของเธอก็ได้ไปกัดโดนของแข็งที่อยู่ในเนื้อหอย
เมื่อนำออกมาดูก็พบว่ามันเป็นหอยมุก
แต่ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายเขี้ยวของสัตว์
ด้วยความแปลกเธอจึงนำมันไปทำเป็นสร้อยห้อยคอไว้ใส่ประดับ
แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเมื่อห้อยหอยมุกไว้กับตัวนานวันเข้า
หอยมุกก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งยาวมากขึ้น
และมีสีที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ทั้งนี้เธอยังบอกอีกว่าตั้งแต่ห้อยหอยมุก
ลักษณะคล้ายเขี้ยวของสัตว์เส้นนี้ชีวิตก็มีแต่ความเจริญ
และมีเงินไม่ขาดมือเธอจึงเชื่อว่า
หอยมุกที่เธอเจอนั้นเป็นหอยมุกนำโชคอย่างแน่นอน
นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าทรัพย์ที่อยู่ในท้องทะเลที่แบบกลายเป็นว่ามีมูลค่ามากมายมหาศาล
แต่มันก็ต้องพิสูจน์กันนะว่าใช่อย่างที่บอกจริงหรือเปล่า